คนที่หายไปคือผู้ชายที่อยู่ในรูปค่ะนายชำนาญทวิทา
คนนี้นะอายุ สี่สิบเก้า ปีค่ะ หายไปตั้งแต่ ยี่สิบหก ตุลาคม
แล้วช่วงเวลาหายไปเช้ามืดเลยนะตอนประมาณตีสี่
โดยลูกชายของตัวนายชำนาญเนี่ยคือนายปรีชาอายุยี่สิบแปดปี
บอกแบบนี้บอกว่าก่อนหน้านี้พ่อผมโอ้โหติดเหล้ามาก
เคยรักษาตัวด้วยการกินยา

บอกว่าถ้ากินแล้วจะช่วยให้เลิกดื่มเหล้าได้อย่างเด็ดขาด
รักษามากินยานี้ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
แต่แปลกมักจะมีอาการไม่หลับไม่นอน

จนกระทั่งหายตัวไปนี่แหละค่ะ
แกกินยาเบื่อเหล้าเข้าไปแล้ว
คราวนี้คือเกิดอาการน็อก

คือเห็นภาพหลอน
ทุกอย่าง แล้วก็เอ่อช่วงช่วงที่แกหายไปเนี่ยมีใครอยู่บ้านไหมคะ
ช่วงที่หายไปก็คือมีแม่ย่าเนี่ยอยู่บ้าน

ก่อนที่ไปเนี่ยคือผมได้ข่าวว่าเขาไปเรียกบ้านหลังนู้นประมาณตีสาม

นอนแล้วคราวนี้ก็เหมือนว่าจิตหลอนแล้วก็คือแบบ
เดินออกไปจากหลังบ้านคือหายไปด้านป่าอ้อยเลย จะลง
อันนี้ปากคำจากลูกชายนะคะคุณผู้ชมค่ะ

แม่ของตัวคนที่หายไปก็คือแม่ของนายชำนาญ
แม่กิมไนท์ค่ะแม่บอกว่าแม่อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วว่าอายุเยอะแล้ว
แม่บอกว่าแม่เห็นลูกครั้งสุดท้ายก็คือช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบห้าตุลาคม
วันนั้นยังนั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่เลย

จนประมาณตีสี่ของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
เห็นลูกตื่นนอนขึ้นมานะลูกลุกขึ้นมา
แล้วก็เดินหายเข้าไปในไร่อ้อยตะโกนเรียกแล้ว
ชำนาญ ลูกไม่ตอบค่ะ
แล้วไม่ได้กลับเข้าบ้านมาอีกเลยคือหายไปเลย
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยชำนาญลูกชายแม่บน
ถึงเมียที่เพิ่งแยกทางกันไปครึ่งเดือนที่ผ่านมาตลอดเลย

บางครั้งก็นั่งร้องไห้เสียใจอยู่คนเดียวค่ะ
ก่อนหน้านี้นะมีคนเคยไปดูหมอแล้วบอกว่า
ลูกชายชำนาญเนี่ยเคยไปปัสสาวะรถจอมปลวก

แล้วก็จะให้ลูกชายรับพานไหว้ครูเพื่อขอขมา

และตั้งแต่ลูกหายไปแม่ออกเดินตามหาตลอด
ลอดทุกวันจุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทางตะโกนเรียกให้ลูกกลับมาค่ะ
ตายายภูมิเจ้าที่โดนจิตโดนใจให้ให้ลูกกลับมานะ
ให้ลูกชายของฉันกลับมานะ นายชำนาญทาวิทักษ์แม่ตามสามวันนะนะลูก
กลับบ้านได้แล้ว บ้านนะลูกเร็วตามมาสามวันแล้วกลับบ้านได้แล้วลูกเอ้ย
หัวอกคนเป็นแม่นะคะลูกชายหายไปทั้งคนนึงก็ทำทุกวิถีทาง
ความเชื่อหรือว่าจะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ตามหาก็ตามเช้าวันนี้คุณผู้ชมค่ะ
เจ้าหน้าที่เองแล้วก็ญาติญาติยังคงพยายามนะคะตามหากันอยู่
ก็ตามไปทางรอยเท้าที่ไปทางหลังบ้านแล้วก็สิ้นสุดไปถึงบริเวณบ้านร้างแห่งหนึ่งกลางไร่อ้อย
บ้านร้างนี้เนี่ยเขาบอกว่าร้างมากว่าสิบปีแล้วค่ะชาวบ้านเขาบอกว่าเคยมีคนในบ้านหลังเนี้ย
เสียชีวิตมาแล้วถึงห้าศพ ญาติญาติก็เลยเชื่อเรื่องว่าอาจจะถูกผีบังตา
ก็เลยทำให้ไม่หานายชำนาญไม่เจอสักที โดยจุดที่นายชำนาญหายตัวไปเป็นไร่อ้อยหูคุณผู้ชมขนาดใหญ่อะ
เพราะว่าพื้นที่นี่กว่าห้าร้อยไร่นะคะเจ้าหน้าที่ต้องใช้โดรนบินสำรวจในมุมสูง
แต่ก็ยังไร้วี่แววเลยค่ะทางญาติของตัวนายชำนาญก็ไปดูหมอกันมา
กับพระตั้มเป็นพระวัดถ้ำแห่งหนึ่งบอกว่าตัวนายชำนาญเนี่ย
น่าจะหายไปทางทิศใต้ของบ้านร้างแล้วก็อยู่แถวโคนต้นไม้
และยังมีชีวิตอยู่ ผู้ใหญ่บ้านก็เลยมีการจุดธูปค่ะ
ทั้งหมดนะคะจุดทูปสามสิบหกดอกไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
เปิดทางให้หาให้เจอตามความเชื่อแล้วก็ระดมกำลังเดินตามหาตามพิกัดที่พระบอกค่ะ
แต่ก็ยังไม่เจอ จนช่วงเที่ยงนะคะ พระตั้มคนที่ทางญาติและครอบครัวบอกว่า
ไปดูดวงมาเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนหมอดูกับพระพระตั้มที่วัดถ้ำแห่งหนึ่ง
พระตั้มก็ได้เดินทางมาที่บ้านของตัวนายชำนาญค่ะ
ทำพิธีสวดเปิดป่านะคะแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเจอนายชำนาญวันนี้
แต่ไม่น่าจะมีชีวิตรอดเขาบอกแบบนี้จนกระทั่งบ่ายสองโมงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านที่ออกค้นหาได้กลิ่นเหม็นเน่าอยู่ในไร่อ้อยริมคันคลองชลประทาน
ใกล้เคียงกับจุดที่พระตั้มบอกก็เดินเข้าไปค้นหาอีกรอบ
คราวนี้เจอแล้วค่ะ เจอค่ะ แต่ชำนาญกลายเป็นศพแล้วค่ะ เจอเหรอคะ
ชำนาญเสียชีวิตแล้วสภาพนอนคว่ำหน้าจุดที่พบศพเนี่ย ห่างจากบ้านแค่สามร้อยเมตร
นิดเดียวเองนะคะ แต่เขาหากันมาสี่วันนะ
แล้วโดยบริเวณรอบบ้านหาหมดแล้วนะคะ สามร้อยเมตรนี่ไม่ไกลเลยนะ
แต่หากันไม่เจอ แล้วใกล้กับศพของนายชำนาญเจอโทรศัพท์มือถือตกอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ส่งคืนให้ลูกชายของนายชำนาญไปค่ะ แพทย์ชนสูตรเบื้องต้น
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายแต่อย่างใดน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสักสี่วัน
ก็คือตั้งแต่วันที่หายตัวไปนั่นแหละค่ะญาติไม่ติดใจนะคะ
เรื่องการตายของนายชำนาญก็เลยมอบศพให้ญาติไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปค่ะ